คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์คลิปเอาไว้
ก็กลับเข้าห้องพักของตัวเองที่อยู่ชั้นสามในโครงการเอื้ออาทรนะคะ แถว ครับ
นนทบุรีเขาก็มองขึ้นไปฝ้าเพดาน
ว่าเอ๊ะมันมีน้ำแบบดำอะค่ะหยดลงมาเนี่ยเนี่ย
หยดลงมาหยดลงมาเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ไหลมาตามฝาผนัง
สีดำมากเลยนะ แล้วน้ำมันดำข้นนะคะตอนแรกเธอก็แอบนึกในใจ
ปลาร้าหกหรือเปล่า ใคร ทำปลาร้าหกด้านบนแล้วมันไหล จากห้องข้างบนใช่ไหม
หยดลงมาที่ห้องเธอหรือเปล่า แต่พอรู้คำตอบว่ามันคืออะไร
ถึงกับช็อกเลยค่ะเพราะมันไม่ใช่น้ำปลาร้านี่คือน้ำเหลือง
ของศพที่อยู่ด้านบนเสียชีวิตมาสี่วันแล้วด้วย นี่ค่ะ เฮ้ย นี่มันไหลซึม
ซึมลงมาแบบนี้เลยพี่อุ๋ย ฝ้าเพดานโอ้โห น้ำเหลืองเหรอ ใช่ค่ะ
จากศพค่ะ นางสาวพรพิมลอายุสี่สิบเก้าค่ะ
เป็นเจ้าของห้องอยู่ชั้นสามโครงการเอื้ออาทรท่าอิดที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
อ่าแล้วพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะสังเกตลักษณะสีของน้ำเนอะ
มันมีกลิ่นนะคะแต่เธอบอกว่ามันกลิ่นคล้ายปลาร้าจริง
มันหยดแล้วมันไหลลงมาเลยถ่ายคลิปนี้จะไปแจ้งทางนิติโครงการ
ว่าทำไมห้องข้างบนทำปลาร้าหกทำน้ำปลาร้าหกแล้วไม่รับผิดชอบ
พอเจ้าหน้าที่มาดูโอ้โห คือห้องชั้นบนที่อยู่บนห้องของคุณพรพิมลเนี่ยนะคะ
คือชั้นสี่เปิดห้องเข้าไปกลิ่นแบบอื้อหือ
กลิ่นเหม็นมากออกมาจากห้องแต่ห้องอะล็อกด้านในก็ต้องหาวิธีเปิด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมางัดห้องเพื่อเปิดเข้าไป
นี่นะคะ พองัดห้องได้เปิดเข้าไปได้ ครับ
ก็เลยรู้ไงคะว่านี่ไม่ใช่น้ำปลาร้า
นี่คือน้ำเหลืองของศพผู้ชายคนหนึ่งที่ขึ้นอืดแล้ว
น้ำเหลืองไหลนองเต็มพื้นห้อง
เสียชีวิตมา สามสี่ วันแล้วด้วยอะค่ะศพเนี้ย
ก็เลยต้องให้ตำรวจมาตรวจสอบเพิ่มเติมนี่นะคะ
ทีนี้พอตรวจสอบอย่างละเอียดถึงรู้ว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
ผู้เสียชีวิตคือนายนัฐกร อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สภาพศพไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นห้อง
อยู่ข้างขาเตียงนอนนะคะ
ใบหน้าคือเน่าอืดสีดำคล้ำ
มีน้ำหนองมีน้ำเหลืองไหลเป็นสีดำเข้ม
เพราะน่าจะเสียชีวิตมาสักพักนึงแล้วสักสามสี่วัน
ไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
ในห้องพักของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็จะมีในส่วนของห้องนั่งเล่นด้วยแล้วก็มีในส่วนของห้องนอนใช่ไหมคะ

ที่มือซ้ายของผู้เสียชีวิต มียาเสพติดอยู่ในซองพลาสติกใส

บนเตียงมีกระเป๋าเป้
พอเปิดดูในกระเป๋ามีเข็มฉีดยา มีสารเสพติด
ทั้งยาอียาไอซ์อีกสี่ซอง

ส่วนคุณพรพิมลเจ้าของห้องที่อยู่ด้านล่าง
ที่น้ำเหลืองน้ำอะไรหยดลงไปเนี่ยค่ะ

เปิดห้องเข้าไปคือกลิ่นมันแรงมากแล้วน้ำมันสีน้ำตาลเข้ม
แล้วกระเด็นไปโดนข้าวของเธอตั้งหลายอย่าง
ถ่ายคลิปโพสต์ในกลุ่มของนิติ
แต่มันเครียดหนักกว่าเดิมพอมารู้ว่านี่คือ
น้ำเหลืองจากศพไม่ใช่น้ำปลาร้า เป็นลักษณะเป็น ใช่พี่ อ่าเป็นน้ำเหลืองอะนะ
ก็เลยแจ้งไปที่นิติว่าข้างบนเนี่ยทำน้ำปลาร้าหล่นลงไป
รอปภประสานงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุก

ซึ่งเป็นคนที่อยู่ชั้นเดียวกันกับผู้ตายเลยก็คือชั้นสี่ค่ะ
คุณวาสนาพาทีมข่าวของเราขึ้นบันไดไปที่ชั้นสี่
ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย คุณแซคบอกว่ากลิ่นมาเลยนะคะพี่อุ๋ย
ยังไม่ทันถึงหน้าห้องนะคะพอชั้นสี่ปุ๊บคือกลิ่นโชยเลย
หน้าห้องเขาก็พยายามจุดทูบเอาไว้เพื่อดับกลิ่น
คุณวาสนาบอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็เห็นกันประจำ
เดินสวนกันประจำเห็นล่าสุดคือหนึ่งกันยายน
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยเนี่ยจุดทูปกันเอาไว้แบบนี้
ส่วนวันนี้เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็มาเก็บข้าวของ
เพื่อที่จะส่งกลับไปให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็บอกว่าในห้องของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะนะคะ
ก็มีรองเท้ามีของเล็กน้อยก็เอาใส่กล่องพลาสติกอะค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดิมทีตัวผู้เสียชีวิตเขาอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่เด็กนะ
มาอยู่เมืองไทยได้หลายปีแล้วแล้วก็มาอยู่ห้องพักตรงนี้ได้สามสี่เดือน
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแต่เหมือนกับเป็นโรคซึมเศร้า ครับ
สิงหาคมผู้เสียชีวิตส่งข้อความทางไลน์ไปหาเพื่อน
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะส่งข้อความทางไลน์ไปหาเพื่อนบอกว่าขอโทษ
แล้วเหมือนกับตัวเองเป็นซึมเศร้าอะค่ะ แล้วก็ไม่สามารถอธิบายอะไรได้ตอนนี้อืม
แต่ว่าส่งข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ครับ
เพื่อนก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ตอบกลับไปแค่ว่าโอเค
เพื่อนบอกว่าผู้เสียชีวิตมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ
ก็ตั้งแต่วันศุกร์ที่สองกันยายนก็ติดต่อไม่ได้เลย
วันที่สามสิบเขาเขาพูดมาประมาณแบบว่าแบบเออตอนนี้กำลังมีแบบภาวะแบบซึมเศร้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ที่ในในแชทนะครับ ใช่ภาวะซึมเศร้า
แล้วก็ แบบตอนนี้แบบ แบบ ไม่รู้จะทำยังไงแบบหัวแบบ ตันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
เบื้องต้นนะคะตำรวจบอกว่าสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเครียดหนัก
หาทางออกไม่ได้เสพยาเสพติดจนช็อกหมดสติ

เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดนะคะ
ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่ค่ะ